แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปดูความคืบหน้าการเข้าไปตรวจสอบ
มิงตี้กันก่อนนะฮะมิงตี้เคมิคอลที่ สมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็เก็บกู้สารเคมีไวไฟในโรงงานนี้นะฮะ
เขาบอกว่าได้รับสัญญาณที่ดีครับ
เข้าถังสารเคมีไวไฟ
มันกลายเป็นของเหลวธรรมดาธรรมดาเป็นสารเคมีไม่ติดไฟแล้วฮะ
โดยมีผู้คุมการปฏิบัติงานนะครับเปิดเผยบอกว่า
เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่าอุณหภูมิของสารเคมีภายในถัง
มีอุณหภูมิต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้
ซึ่งสัญญาณแบบนี้น่าจะเคลียร์พื้นที่ได้ตามแผนที่วางเอาไว้
เพราะว่าทางเดินคุณผู้ชมฮะตึกมันพัง
ซากประหลักหักพังมันเต็มไปหมดกีดขวางไปหมด
เดินลำบากกับคุณวรพรนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่สองนาย
ที่ได้รับผลกระทบ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
คือต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตอนนี้อาการปลอดภัย
นอกจากนี้นะครับสำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังทหาร
แล้วก็เครื่องมือเฉพาะทางยานพาหนะสนับสนุน
ขนย้ายสารเคมีไปเผาทำลาย
โดยจะเปิดจุดลงทะเบียนนะครับรับเรื่องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็สำรวจความต้องการของชาวบ้านจุดไหนบ้างล่ะ
จุดที่หมู่บ้านสุภาลัยหมู่บ้านพฤกษาวัดสลุด
แล้วก็หมู่บ้านวินมิวนะครับแล้วก็ที่วัดกิ่งแก้ว
นายธเนศวีระสิรินะครับท่านเป็นนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมพร้อมด้วยวิศวกรอาสา ยี่สิบห้า คน
บ้านใครมีปัญหานะฮะเดี๋ยวเขาจะไปช่วย
คือเขาจะไปตรวจสอบตอนนี้เขาไปตรวจสอบที่นี่ก่อน
หมู่บ้านพัดศรเพรสทีชบางนาวงแหวน
มีบ้านอยู่กว่า สามร้อยแปดสิบแปด หลังคาเรือนนะครับในรัศมี สอง กิโลเมตร
ซึ่งได้รับผลกระทบจากโรงงานระเบิด
ทีมวิศวกรกระจายกันสำรวจตามบ้านให้นะฮะ
ประชาชนสามารถประเมินได้ด้วยตัวเองแบบนี้ก่อน สี่ ข้อ
คุณผู้ชมที่อยู่บ้านแถวนั้นลองฟังดูว่าบ้านคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ดูว่าบ้านเนี่ยตั้งตรงหรือเอียงมันเอียงซ้ายไปไหม
มันเอียงขวามันโยหน้ามันโยหลังไปไหม
ดูตำแหน่งรอยร้าวถ้าเกิดที่ผนังหรือกระจก
แสดงว่าปลอดภัยครับแต่สามดูรอยร้าวช่วงคานกับเสา
ถ้าเกิดรอยล้าวที่คานกับเสาแจ้งวิศวกรเถอะ
เพราะมันจะมีผลต่อโครงสร้างแล้ว
ถ้าเดินเข้าไปแล้วมีเสียงคอนกรีตมันลั่น
มีปูนเป็นผงผงหรือว่าเป็นแตกหล่นลงมาแล้วก็อบพยพออกมาก่อน
นะฮะนี่คือสี่ข้อที่ดูได้เองเบื้องต้น
ขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านแถลงภาพรวมของการดำเนินการ
ของกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็แนวทางการเยียวยาประชาชน
ท่านบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยสั่งการให้โรงงานนะครับดำเนินการ
ตามพระราชบัญญัติโรงงานมาตรา สามสิบเก้า
ชดใช้ค่าเสียหายที่ประชาชนจะต้องได้รับอย่างเร่งด่วน
ขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแล้วก็กลับสู่ภาวะปกติ
คุณภาพอากาศคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้ว
ประชาชนสามารถกลับเข้าพื้นที่ของท่านได้แล้วครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าคนที่อยู่ในบริเวณนั้น
ยกเว้นในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยนะคะก็กลับมาใช้